รฮะอุดรธานีไปที่นั่นส่วนใหญ่เขาก็ต้องไปกราบไหว้พญานาค
ที่คำชโนธมีสามสาวนัดหมายกันไปเธอมีเหตุผลว่าทำไมต้องไปพร้อมกัน

นี่นี่พากันไปที่เกาะ

เป็นไงผมทำเสียงสเปคเสียงออกมาได้ดูหน้าเกรงขาม

คุณผู้ชมฮะที่นี่มีสามสาวผู้โชคดี
จากอำเภอกุมภาวาปีจังหวัดมหาสารคาม

เธอบอกว่าเธอมาร่วมกันแก้บน
กับพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมา
ในเรื่องของโชคลาภหน้าที่การงานด้วยไง

ก่อนหน้าที่จะมาเธอเล่าให้ฟังอย่างนี้นะครับว่า
หนึ่งในนั้นนะหนึ่งในสามสาวเล่าให้ฟังนะบอกว่า
พ่อปู่ศรีสุโธมาเข้าฝัน

มานานแล้วนะ ทำไมยังไม่มาแก้บนบนบนบนบน
และไม่มารำถวายตื่นเลย สาวตื่นเลย อุ้ยตายแล้วฉันลืมเหรอเนี่ย โอ้โห ค่ะ
พ่อปู่มาเข้าฝันทวงทวงคำที่ไปบนบาสารกล่าวเอาไว้
เธอก็เลยชวนพักพวกมาเฮ้ยเราสามสาวนัดหมายกันมาแก้บนกันเลยดีกว่า

หนึ่งในนั้นฮะหนึ่งในสามสาวที่ชื่อว่าคุณจงเกิดอาการเป็นลม
ญาติญาติถึงก็ต้องมาพยุงตัวขึ้นไปดูช่วงเวลานั้นหน่อย
เกิดอาการเป็นลมได้ยังไงครับเนี่ย
ก็ยังมีแรงร่ายรำต่อนะ เนี่ย ค่ะ
แปลกดีแล้วหลังจากนั้นก็เป็นลมอีกรอบ
เดี๋ยวตื่นเดี๋ยวเป็นลมเดี๋ยวตื่นเดี๋ยวเป็นลม
งูเลื้อยแล้วเห็นไหมแล้วสักพักเดี๋ยวเป็นลมฮะ
แปลกดีแปลกดี หลายคนเขามีความเชื่อครับว่าพ่อปู่แม่ย่ามาแล้วมาแล้ว น่าคิดเหมือนกันนะ
แฝงร่างเธอแน่นอนและเมื่อถูกแฝงร่างแบบนี้
ญาติญาติญาติพยายามถามพยายามถามเธอ ถามว่า มาให้อะไรหรือเปล่า ค่ะถามว่าถามว่า
เธอเองบอกอย่างเดียว ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ไม่ได้ให้อะไร แต่ตัวเธอมีบางสิ่งบางอย่างอยู่ในใจและมีบางสิ่งบางอย่างมาฝากเรากับธูปเสี่ยงทายแบบนี้ บอกว่า เออ
ปักบนพานขนุน นี่ไงปักเอาไว้และเป็นเลข
อุ๊ยทำไมผมพูดไม่ได้เอาอีกแล้ว เป็นเลข อะไรนะขออีกทีสิคุณชนะ
กันไม่ต้องให้พูดเพราะมันชัดอยู่แล้ว ใช้วิจารณญาณ